กิมเองแซ่เตียว พี่สาวหญิงไก่ ตุ๋นเหยื่อร่วม สาม ล้านบาท
แลกกับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ถามตรงๆกับจอมขวัญคืนนี้ ยี่สิบนาฬิกา